เขาบอกว่าทนมาเป็นปีกับเพื่อนบ้านแบบนี้
โอ้โหบ้านหลังอื่นก็หนีไปตามกันแล้วเหมือนกัน

พฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่บอกว่าอาจจะหลอนยาหรือเปล่า
ถึงมาโวยวายแบบนี้นะครับ
ออกมาหน้าบ้านนี่มาออกมาหน้านู้นนี่มา มา หน้าบ้านหน้าบ้านอย่ายืนหน้าบ้านอย่ายืนหน้าบ้าน ไม่ไม่ คุณคุยกับผม ผมไม่เห็น
ไฟฟ้าอะไรวะ มึงออกมานี่ออกมานี่ออกมาบริคนบริเวณบ้านนี้มาออกมา เอาคุณมานะ แม่เล่นแม่

ผมทำอะไรเขาอะพี่
คนข้างบ้านนี้ทุกข์ใจเหลือเกินนะครับ
บอกว่าเพื่อนบ้านเหมือนจะหลอนยาหรือเปล่า
หาว่าคนจะเอาไฟไปช็อตเขานะ

เอามาตีเอามาโวยวายหน้าบ้านแบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็เคยทุบรถเพื่อนบ้านคนอื่น
เขาย้ายหนีกันไปหลายหลังแล้วนะครับ
จากนั้นบ้านของเขาก็ถูกก่อกวนเรื่อยมา

และคลิปล่าสุดนี้ก็เคยออกมาเคลียร์กันต่อหน้า
เพราะอยากจะรู้สาเหตุว่าเป็นอะไรนักหนา

โดยมีพ่อแม่ของชายที่เมื่อกี้เห็นในคลิปเนี่ย

แต่สุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องทั้งครอบครัวเลย
ฟังเสียงกันนะฮะ
พ่อแล้วนี่จบดิ กูไม่จบนี่ มึงตาเล่คันมาได้เกิดขึ้น ไม่จบ ใช่มึงไม่จบ ไม่จบก็จะเอายังไงล่ะ เออมึงเออเบื่อ เออตาเล่คันเลย
ไม่จบเรายังไง ไปคุยโรงพักไหมไป ก็อยากจะจบไงถึงคุยไงอยากจะจบดีๆไง พี่ก็อยากจะจบ อยากไม่ไม่ แต่ว่าลูก ถ้าเรื่องเขาถูกวัน อยากจะจบ ดี ลูกกับแม่ ไม่จบกับลูกก่อนเนี่ย ปล่อยแต่ลูกไม่ยุ่งแล้วนี่ ไม่เกี่ยวปัญหาครอบครัวไม่ฟัง ปัญหาครอบครัวไม่ยุ่ง อันนี้ยุ่งข้างบ้าน พอจับลูกอะ ลาวเข้าบ้านเลยนี่ ไม่ น้อง นึกออกมาแล้วไหม
เราก็ลงพื้นที่นะไปเจอกับเจ้าของบ้าน
แล้วเป็นคนโพสต์ก็คือนายพัฒน์ขจรชุติวัฒน์นะฮะ
คุณเคนเขาบอกโอ้โหไปแจ้งตำรวจแล้วหลายรอบ
ก็ไม่ทำอะไรเลยนะฮะทำอะไรไม่ได้กับผู้ชายคนนี้
วอนใครก็ได้มาช่วยแก้ปัญหาเพื่อนบ้านแบบนี้หน่อยนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของชายที่ก่อเหตุเนี่ย
แม่ก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะบอกว่าโอ้โห
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับลูกชายนะฮะ

พอมาติดยายาเขียวเหลืองนะคุณ
ธรรมดรอะไรอย่างนี้เสพจนเกิดอาการคลั่ง
หลังจากเลิกกับแฟนได้สองปีลูกชายก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไปแล้ว
ชอบเก็บตัวเหม่อลอยแม่ก็ทุกข์ใจมาก

ขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเอาตัวลูกไปบำบัดที
เพราะพ่อแม่ก็จนปัญญาเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็สงสารคุณแม่ที่สุดนี่แหละนะคะ ลองจากครับ